พาท่านไปดูภารกิจในวันหยุดของหลังกันหน่อย
หลังที่ตามเรื่องราวของเขากันมาสองสามวันแล้วนะครับ
ชายหนุ่มวัยยี่สิบสามปีที่ไปคัดเลือกทหารกองเกิน
หรือว่าทหารเกณฑ์จับได้ใบแดงนะฮะ

อีกหกเดือนต้องเข้าประจำการก็ร้องไห้
เป็นห่วงยายที่อยู่ที่บ้านจะไม่มีคนดูแล
สะอึกสะอื้นใหญ่เจ้าหน้าที่ต้องมาหิ้วปีกนะคะมาพยุงเลย

ชีวิตความเป็นอยู่ทำงานที่ไหนอะไรยังไง

เราก็เลยตามไปดูกันหน่อยว่า
วันนี้หลังทำอะไรยังไงบ้าง
เพื่อท่านจะได้ช่วยอุดหนุนขนมของเขาด้วย
จริงวันนี้หลายคนหยุดใช่ไหมคะ?

เพราะว่าหลังเขาทำงานหกวันต่อสัปดาห์

แต่ผมก็ยังเอาขนมไปขายนะเขาบอกแบบนี้

ผมทำงานแล้วก็ทำรายได้เสริมด้วยการรับขนมมาขาย
เพราะฉะนั้นด้วยความเคารพทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใย

หลังไม่ขอรับเงินบริจาคอะไรใดทั้งสิ้น
นี่ฮะแยมโรเนี่ยเอามาขายให้กับพี่ที่ที่ทำงาน
พี่ก็โอ้โหอุดหนุนกันใหญ่เลยนะครับ
นายศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทรหรือว่าหลังวัยยี่สิบสามปีนะครับ
หนุ่มที่ไปจับใบแดงในการคัดเลือกทหาร
แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
วันนี้ท่านก็ไปวันนี้เขาก็ไปทำงานที่บริษัท
ที่ทำงานอยู่ที่ย่านคลองศาล

นำขนมแยมโรสตรอเบอรี่

เพื่อนร่วมงานก็สนใจให้ความอุดหนุนกันเยอะนะครับ

หลังรับขนมมาขายที่บริษัทที่มาทำงานนะครับ
ก็ลองเอามาลองตลาดก่อน๒๐กล่อง
โอ้โหปรากฏว่าแป๊บเดียวหมดนะครับ

เดี๋ยวเอาสินค้าชนิดอื่นมาขายเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
เพราะว่าเขาสามารถหามาให้ได้นะครับ
ก็นำเสนออย่างอื่นให้กับพี่ที่ที่ทำงาน
เค้กหน้านิ่มเค้กชนิดต่างนะครับ

นี่ที่ออฟฟิศเรามีลายกลุ่ม

หลังก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มก็ได้

หลังบอกว่าตั้งใจว่าจะหาเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง
เพื่อจะขายขนมด้วยแบรนด์ของตัวเอง
ในช่วงเวลานี้หกเดือนก่อนเข้าเกณฑ์ทหารนะครับ
เพราะว่าหลังจากลองขายขนมมาประมาณหนึ่งปี

เขาก็รู้สึกชอบการขายอยู่

ติดตรงที่ถ้าจะมีแบรนด์
เป็นขนมเค้กขนมปังหรือว่าขนมอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้งานประจำแล้ว
ก็จะพยายามเก็บเงินเพื่อให้ได้ทุน
จะได้มาเปิดเป็นขนมของตัวเอง
ส่วนจะขายทางช่องทางออนไลน์หรือว่าทางไหน

แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
และขอยืนยันเช่นเดิมว่า
ไม่ขอรับเงินบริจาคอะไรใดทั้งสิ้น
เขาสามารถทำงานได้นะครับ
ถ้าใครเมตตา
หรือว่าเห็นใจเห็นเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ย

ขายมาปีหนึ่งแล้ว

ผสมกับขายหมูย่างด้วยช่วงเช้า

ก็อาจจะเป็นของตัวเองเลย

แบรนด์แล้วก็ขยับขยายส่งเองครับ
ก็ถ้าจะช่วยก็ขอเป็นอุดหนุนขนมอย่างเดียวครับ

สอง ผมเคยอดทนทุกอย่างมาก่อน
ในเมื่อโอกาสมันเข้ามาขอเป็นการอุดหนุนจะดีกว่าครับ

ได้เดินได้ขยายธุรกิจที่ผมฝันมากกว่าครับ
มากกว่าการมาให้โดยเงินเปล่า ครับ

ความฝันของผมผมอยากได้ราชการครับ
แต่ว่าผมอยากมีธุรกิจของตัวเอง

ช่วยเสริมให้ครอบครัวได้มีธุรกิจ

ถ้าครบสองปีเกณฑ์ทหารเสร็จก็สมัครต่อได้นะครับ
ขายขนมรับสั่งขนมอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
หลังบอกว่าจากนี้ไปเขาก็คงใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมแล้วครับ
ก็จะเก็บเงินเอาไว้เป็นทุนรอน
เตรียมตัวไปรับใช้ชาติในเดือนพฤศจิกายนที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหารนะครับ
ส่วนเรื่องของพ่อกับแม่ที่ทิ้งเข้าไปตั้งแต่สามเดือนแล้วก็อยู่กับยายมาตลอดเนี่ย
ยังอยากพบหน้าเหมือนเดิมแต่ว่าก็ไม่เคยโกรธนะที่พ่อกับแม่ทิ้งเข้าไป
มีการติดต่อมาก็ไม่เป็นไรครับก็ ถือว่าผมทำดีแล้วทำดีที่สุดแล้ว ถ้าถ้าได้เจอก็ถือว่าดีครับแต่ถ้าท่านไม่สะดวกหรืออะไรผมก็ ไม่โกรธท่านไม่ว่าท่านครับ ก็ยังอยากเจอในใจ ถ้าถึงพ่อถึงแม่ก็ถ้าแม่ดูอยู่ก็ มาก็คือแต่เราก็ยังอยากเจอทั้งพ่อทั้งแม่อยู่เนาะ แต่ยังอยากเจออยู่เนาะ หายายหน่อยมาหาผมหน่อยก็แล้วกันครับ
แล้วเพื่อนพี่ที่ที่ทำงานของหลังนี่บอกว่าโอ้โหเห็นชีวิตของหลังผ่านทางเรานี่แหละ
ไทยรัฐทีวีเนี่ย บอกเห็นแล้วก็เออเข้าใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยต้องเจอกับอะไรยังไงบ้างสำหรับชีวิตที่ใช้อยู่นะครับ
วันนี้ทุกคนก็เลยแบบเอื้อเฟื้อกันมากนะฮะ

เอากับโค้งกับข้าวจากที่บ้านมาเผื่อนั่งกินข้าวกลางวันด้วยกันเนี่ยโอ้โหดูแล้วก็อบอุ่นน่ารักทีเดียว

นี่แหละฮะคนไทยเนี่ยจะมีอะไรมากไปกว่าเรื่องของน้ำใจที่มีให้กัน
คือไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานจริงก็มีหลายหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือ
อย่างคุณบุ๋มปนัดดาเองเธอก็บอกเข้าไปตอนนี้เตรียมเงินเอาไว้ หนึ่งหมื่น บาท
ตั้งใจจะให้กับหลังในเดือนแรกที่หลังต้องเข้าไปฝึกเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเดือนแรกเข้าไปอาจจะยังไม่ได้เงินเลย
เตรียมเงินสำรองเอาไว้ให้แม้หลังจะบอกว่ายังไม่เอาก็ตาม
แล้วก็หนึ่งสิ่งที่คุณบุ๋มพูดเพื่อให้หลังสบายใจด้วยก็คือ ถ้าเกิดระหว่างที่หลังไปฝึก แล้วคุณยายจะต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เดี๋ยวจะจัดเตรียมเรื่องรถรับส่งไปโรงพยาบาลให้
แต่คุณยายก็ทราบแล้วนี่คุณยายบอกไม่เป็นไรนี่ขอบคุณไปบอกไม่เป็นไรสามารถดูแลตัวเองได้อยู่นะ
เงินรอนต่างเงินทุนอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาหากันได้นะครับ